ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับไปดูหน้าที่ใหม่ของหมอปลา

นี่แหละครับหมอปลาทลายศูนย์บำบัดยา
คือศูนย์บำบัดยาเสพติดวัดท่าผู้ราชบำรุงเนี่ยนะฮะ
เขาถูกร้องเรียนว่าโอ้โหไม่ถูกสุขลักษณะแออัดต่างนานา
เรื่องไปถึงหมอปลาครับหมอปลาไปถึงที่เลย
ไปถึงที่แล้วได้ใจได้ใจญาติผู้ปกครอง
ของคนที่อยู่บำบัดอยู่ในศูนย์เพราะอะไรรู้ไหม
โทรหาผู้ว่าแบบนี้เลยฮะ อันดับแรกที่กล้องจอได้

ก่อนจะถึงตอนที่หมอปลาคุยกับผู้ว่านี่คือคลิป

ว่าอยู่กันแบบนี้ไหวไหมท่านผู้ว่า
นี่คือความนะฮะความแออัดสภาพความเป็นอยู่นะครับ
ในศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
วัดท่าผู้ราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ผู้เข้ารับการบำบัดเนี่ยถ่ายคลิปร้องเรียนนะครับขอให้ตรวจสอบ
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นไม่ใช่ศูนย์บำบัดแล้ว
มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคบางคนติดโรคผิวหนัง
และยังมีข้อมูลว่ามีการซ้อมลงโทษแล้วก็อยู่กินกันอย่างอดอยาก
กินข้าวกับมะละกอต้มสุกบ้างนะฮะบางวันก็ข้าวก็บูดท้องก็เสีย

จนบางครั้งคนไม่รู้จะทำยังไงนี่นี่คุณผู้ชมดูสภาพไป
ที่ไม่ให้ขับถ่ายถ่ายรถกางเกงซะเลย
บางคนก็เสียเงินค่าเข้ารับการบำบัดเป็นหลักหมื่นบาท
เออหรือเปล่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ที่เข้าบำบัดแล้วมันไม่หายนะ
นะเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบุกเข้าไปที่ศูนย์บำบัดกับหมอปลา

พบว่าอาคารที่พักของผู้เข้ารับการบำบัดเป็นอาคารปูนชั้นเดียว
ก่อด้วยอิดบล็อกขนาด สิบห้าคูณสิบห้า เมตร
มีแค่ผนังช่องลมไม่มีหน้าต่าง
หลังคามุงกระเบื้องติดพัดลมเพดาน

แล้วก็พัดลมระบายอากาศที่ผนังห้อง
ส่วนจำนวนผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดมีมากถึงสองร้อยสิบหกคน
ปูผ้านอนเรียงกันอย่างนั้นแออัดนะฮะ

บางครั้งก็ต้องขับถ่ายพร้อมกัน
หมอปลาดูสภาพแล้วรับไม่ได้ครับ
โทรหาท่านจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีโอ้โหได้ใจ
คนที่นี่แล้วท่านผู้ว่ามาทันทีเลยฮะ ผู้ว่าครับ คือตอนนี้ผมขอประสานผู้ว่าขอกำลัง
เพราะผู้ป่วยที่นี่เขาอยากกลับบ้านมากเลยครับ
เขาโดนกักขังนวงเหนียวยิ่งกว่าคุกอีกเพราะว่า
บกวนผู้ว่าช่วยประสานรถรับส่งคนป่วยเหล่านี้ได้ไหมครับ

คือตอนนี้ผมหวังว่าผู้ว่าคงจะช่วยเหลือชีวิตเหล่านี้
เพราะ ถ้าผู้ว่าได้เห็นภาพแล้วใจเขาใจเราเลยครับผู้ว่าครับ
แล้วผู้ว่าครับและเดือนนี้ตายไปสามคนแล้วครับผู้ว่า
แค่เดือนเดียวอะครับนี่มายิงได้ฝักคุกอีกครับผู้ว่าครับ
ท่านผู้ว่าได้ยินแล้วทำยังไงนะฮะ

มาด้วยตัวเองเลยนะฮะแล้วก็นิมนต์พระชาญวิทย์นะครับ
ชิตะมาโรท่านเป็นเลขาของศูนย์บำบัดเนี่ยมาร่วมพูดคุย

สุดท้ายเพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะประสานท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด
รถหน่อยท่านขอกำลังทหารหน่อยท่านนะครับขนย้ายผู้บำบัดไปพักรออยู่ที่ศูนย์ฝึกรอดอ
เขาชนไก่นะ อ่านั่นแหละนะฮะที่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ ที่เราคุ้นเคย

หลังจากนั้นก็ให้ประสานญาติผู้ปกครองของแต่ละคน

ส่วนเรื่องการร้องเรียนให้ตรวจสอบศูนย์บำบัดวัดท่าผู้
ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายและจะให้ทางศูนย์เนี่ย
มาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
ส่งพี่ชายไปสิบกว่าวันแล้ว
เงินที่จ่ายไปจะได้คืนหรือเปล่าไปกู้เข้ามาด้วยเพื่อรักษาพี่

แสดงว่านี่เรื่องจริงเลยนะฮะแล้วมีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ลูกชาย
อยู่ที่ศูนย์บำบัดแห่งนี้เหมือนกันนะฮะบอกว่าเนี่ยสำทับกับหมอปลาเลยว่า
เรื่องนี้เรื่องจริงฮะเป็นเรื่องจริงคือลูกชายแม่ก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน
และอาการสะบักสะบอมไม่แพ้ใครครับ
ครับที่เยี่ยว ไปเลยเดินเข้าไป

ด้านในคือไม่มีห้องนอน

สภาพแออัดขนาดนี้ไม่ถูกสุขลักษณะขนาดนั้น

เป็นคนหนึ่งเป็นทั้งค่าย
เจอเหตุการณ์แบบนี้คุณแม่ชื่อว่าแม่กวาง
มีลูกชายอยู่ที่นี่เหมือนกันแม่กวางบอกว่า
เนี่ยอาการของลูกเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
คือเจ็บปวดขนาดไหนเรื่องของลูกเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องที่จะเอาลูกเข้าไปบำบัดรักษาที่นี่
ต้องจ่ายเงินนะฮะไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยจะเข้าไปได้นะ

จ่ายเงินขาเข้าคือถ้าเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยสามหมื่น
ต้องจ่ายคุณแม่ก็บอกไม่เป็นไรยอมไปกู้มา
ต่อรองได้เหลือ สองหมื่นหกพัน แต่ว่าตัวเลขเพดานเนี่ยที่ สามหมื่น
และจากนั้นมาพอมารู้ตัวอีกทีว่าลูกชาย
เจอสภาพถูกทำร้ายร่างกายดุเดือดรุนแรง
ใครเป็นคนแนะนำมะดาบตำรวจท่านหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ไปที่นี่เลยไปที่นี่แล้วดี
รับรองว่าลูกหายคุณแม่ก็เลยไปกู้เงิน
ไปกู้เงินแล้วก็เอาลูกเข้าไปจ่ายไปสองหมื่นหก
แต่ตอนเห็นลูกสะบักสะบอมบอกไม่ไหวแล้ว
ถ้าลูกอยู่ต่อไปมีสิทธิ์ตายก่อนเลิกยาได้
ดังนั้นคุณแม่เลยบอกงั้นขอเอาลูกออกมาได้
แต่ก่อนจะเอาลูกออกมาต้องจ่ายอีกหนึ่งหมื่นเป็นอย่างน้อย

ก็คุณอยู่ไม่ครบคอร์สดังนั้นจะออกมาก่อน
เดี๋ยวเกิดลูกคุณมีปัญหามาเดี๋ยวทางศูนย์จะได้รับความเสียหาย

คุณแม่บอกก็มีความจำเป็นต้องจ่ายไปฮะ
แล้วมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่น่าสนใจคือ
วัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ใช้คำสั้นว่าคุก

มันมีกฎที่มันโหดร้ายเหลือเกิน

อาบหกขันมึงโดนตบนะ

มีคนโดนซ้อมทั้งมีเหตุผลและไม่มีเหตุผล
มีเหตุผลคืออะไรทำผิดกฎของเขา
แต่คงไม่มีเหตุผลคือนั่งกวนตีน
กวนตีนก็โดนตบได้เหมือนกัน
เดี๋ยวฟังจากวัยรุ่นที่เอาคลิปนี้มาฝากทางชาวบ้านฮะ

ถ้าเราทำผิดเราก็โดนตีโดนโดนตีอะครับ อย่างเช่น เราทำอะไรผิดครับอะนอกจาก
อย่างเช่นว่า หลบหนีคิดหลบหนี

เวลาเขาตีอย่างนี้เวลาทำผิดอย่างนี้

เขาให้ดูดยาเขาแบ่งเวลาให้ดูดอย่างนี้
ถ้าเราดูดไว้ตรงเวลาอย่างนี้เขาก็ไปเรียกว่าตีสิบทีบ้างยี่สิบทีบ้าง
แต่พวกเคสพวกผมเนี่ยจะโดนหนักคือ
พวกผมคิดจะแหกหนีไงพี่
เพราะมันอยู่ยากอยู่ลำบาก
ก็มีแต่คนอยากจะหนีแต่ไม่มีใครกล้าพวกผมก็เลย
วันนั้นว่าจะแหกหนีแต่รถหนีไม่รอด

อันนี้เป็นเหล็กแล้วโคมแฝกหนักอะ
โดนทำร้ายยังไม่พอฆ่าแป๊ะเจี๊ยบอกไปแล้วใช่ไหม
หมื่น แล้วออกมาเนี่ยหมื่นหนึ่งถ้าออกก่อน

เมื่อกี้ผมละละจำนวนเงินเอาไว้

เขาบอกว่าไลน์ที่ส่งข้อมูลมาเมื่อกี้นะ

แต่เพดานอย่างน้อยต้อง สามหมื่น บาท

เอาเงินให้ลูกเป็นเงินสดบ้างเงินโอนบ้าง
แต่ลูกกินข้าวคุกน้ำป่า

แบบนี้แล้วนี่เหรอห้าพันบาทเหรอ

แล้วเงินอยู่ไหนตอบไม่ได้เลยทุกวันนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยทนายภัยศาลที่ไปพร้อมกับ

เคยมีคนร้องเรียนมาแล้วครั้งหนึ่ง

ดังนั้นขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเต็มที่

หากทำร้ายเนี่ยในกรณีที่ผิดระเบียบอันนี้พอเข้าใจ
แต่บางครั้งบางคราวถึงขั้นล็อกกุญแจมือทืบ
เหตุการณ์แบบนี้นี่คือการกักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกาย
ดังนั้นต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความผิดด้วยนะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้มือปราบสัมภเวษีกับทนายภัยศาล
เดินหน้าประสานงานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ญจนบุรี ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามต่อให้นะคะ